เมื่อยแล้วอ่านข่าวไปอ่านข่าวมาชักเมื่อย
นวดให้หน่อยสับให้หน่อยเออเดี๋ยวจะพาไปนวดหน่อย
นวดที่จังหวัดนี้เขาบอกว่ามีหมอนวดมือเทวดา

ไปกันเลยปักหมุดกันที่จังหวัดเชียงใหม่

ไปเจอหมอนวดเทวดาคุณผู้ชมครับใครที่ปวดเมื่อยมาเจอกับท่านนี้เข้าไป

ไม่ใช่หายสิปะโถ

เอาล่ะหมอนวดหรือมือเทวดาคนนี้นะครับ
คุณตาวิสิตพิชิตปัญจาอายุเจ็ดสิบหก
ปีชาวตำบลดอนแก้วอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าท่านนี้เนี่ยอุทิศตัวนวดให้กับผู้ที่มีร่างกายปวดเมื่อยแบบฟรีเลยนะ
ไม่คิดมูลค่าใดซึ่งแต่ละวันก็จะมีชาวบ้านมารอนวดเนี่ยตั้งแต่เช้ามืด
บางคนมาตั้งแต่ตีสามคุณผู้ชมครับ

ใช่แล้วส่วนมากต้องการที่จะนวดแก้กรรมให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
โดยเฉพาะอำมพลึกที่มีคนมาให้นวดมากที่สุดนั่นเองครับ
คุณตายวิสิตให้บริการนวดฟรีมามากกว่าสามสิบเจ็ดปีแล้ว
จนถึงตอนนี้หากนับจำนวนผู้ที่มาขอใช้บริการน่าจะประมาณสักแสนคนได้

โลตัสมาประมาณร้อยเมตรอะแล้วก็จะมีซอย
มีบางคนนวดเป็นประจำเป็นสิบสิบปีมาแล้วก็มีครับ
มีเมตตาไง เสียสละจะช่วยคนตลอดชีวิต
นี่และที่สำคัญฉายาหมอนวดมือเทวดานี่
เพราะว่ามีความสามารถใครมานวดกับคุณตาแล้วรับรองหายครับ
หายเป็นปิดทิ้งหายปวดหายเมื่อย

ชื่อดังจริงนะและที่สำคัญครับเขานวดให้ฟรีด้วยนะ

หัวใจนี่สุดยอดมาก
มีเมตตาให้กับผู้ที่เจ็บป่วยนะ

นี้ก็เลยอยากจะช่วยคนอื่นให้หายบ้าง

หนัก

แต่ว่าคุณตาเขาก็นวดมาหลายปี
มีวิชาความรู้ก็ถือว่า
ได้แบ่งปันเรื่องราวดีแบบนี้